งานเหนื่อยแล้วพักผ่อนไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าสัปดาห์นี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
เมืองอาร์ตอาร์ตเมืองโอ่งราชบุรี
เมืองที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของโอ

ใช่ค่ะดิฉันหนีผีปอบมาค่ะ
เมืองโอ่งราชบุรีเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะคุณ
พัฒนาออกมาเป็นเมืองแบบอาร์ตมากเมืองแห่งศิลปะนั่นเองนะคะ
เพราะว่ามีงานศิลปะวางไว้ทั่วทั้งเมืองเลยอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ย
สตรีทอาร์ตราชบุรีเนี่ยเริ่มโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะคะ
ตามทางเดินริมแม่น้ำแม่กลองก็มีมีงานประติมากรรมสวยตั้งอยู่แบบนี้ด้วยค่ะ
ให้ถ่ายรูปเล่นกันด้วยนะคะถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ไม่หวั่นค่ะคุณ

ที่สำคัญคือมีหอศิลป์ร่วมสมัยเท่าหงไถ่ดีคุ้น
สับเปลี่ยนกันไปทุกเดือนเลยสวยงามมาก
พอเป็นเมืองอาร์ตเนี่ยแม้แต่เรื่องของโอ่งธรรมดา
มันก็กลับเพิ่มสีสันได้กลายเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้เรื่องของโอ่งนั่นเอง
เขารวบรวมเรื่องราวของโอ่งมาจัดแสดงในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นนิทัศกาลภาพวาดวีดีโอและพิพิธภัณฑ์
ซึ่งมีองค์ราชบุรีจัดแสดงตั้งแต่องค์ยุคแรกเลยนะคะคุณ
ไปจนถึงโอ่งที่มันมีหน้าตาแปลกคุณเคยเห็นโอ่งแบบเหลี่ยมไหม
โอ่งเหลี่ยมไม่เคยเคยเห็นแต่กลม ที่นี่มีโอ่งเหลี่ยมโอ่งแบบมีฝา
แล้วก็โอ่งลายสิบสองนักสัตว์อะไรประมาณนี้คุณ
รวบรวมเรื่องของโอ่งไว้ตั้งแต่ยุคแรกเลยนะคะ
และที่ดิฉันชอบสุดเลยคุณไม่ใช่องค์เหลี่ยมอันนี้
แต่ว่าเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยมีชื่อว่าร้านโอ่งข้าวโอ่งน้ำ โอ่งข้าวโอ่ง
ใช่ค่ะเป็นร้านอาหารอร่อยเด็ดแล้วก็มีเอกลักษณ์มากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารของเขาที่มีชื่อว่าน้ำพริกโอ่งแตก
นี่คุณอร่อยจนโอ่งแตกกันไปเลย
หรือจะเป็นเต้าหู้ดำผัดนะคะเอ้ยคณะฮ่องกง
อันนี้มุกใช่ไหม ไม่มุกพูดจริง อะไรนะนะ
เต้าหู้ดำผัดคณะฮ่องกงนะคะและแซลมอนเดินดง
นี่แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วว่าคุณค่ะ
ติดตามความอร่อยและความสนุกกับเมืองอาร์ตอาร์ตราชบุรีนี้ได้นะคะ
วันอาทิตย์ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการโอ้โหไทยแลนด์